พิศนุโลกมีคุณแม่วัย สามสิบสอง ปีสุดอั้น
ก็เลยต้องคลอดลูกสาวบนรถกระบะในปั๊มน้ำมัน
คือโชคดีทั้งผู้เป็นแม่และลูกสาวปลอดภัยทั้งคู่
แต่ก็เป็นเหตุระทึกสำหรับผู้เป็นพ่อด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะไม่รู้จะทำยังไงนะคลอดคลอดตรงนี้เลยเหรอ?
ใช่ฮะนี่เป็นนาทีที่แพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลวังทอง
เข้าช่วยเหลือนางสงกรานวงเกตอายุ สามสิบสอง ปี
ภูมิลำเนาเธออยู่ที่จังหวัดลำปางนะหลังคลอดลูกบนรถกระบะ
ภายในปั๊มน้ำมันปตทชัยนามริมถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ
บ้านชายนามที่ตำบลชายนามอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกครับ
โดยทารกที่คลอดออกมาเป็นเพศหญิงน้ำหนักประมาณ สองพันห้าร้อย กรัม
ส่งเสียงร้องดังลั่นเลย เด็กแข็งแรงนะฮะ
แล้วก็มีสายบรกติดคาสดืออยู่เจ้าหน้าที่
ตัดออกพร้อมทำความสะอาดตามขั้นตอนการดูแลอย่างเรียบร้อย
ซึ่งทั้งแม่และก็ลูกอาการปลอดภัยดี
ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลวังทองนะครับ
จากการสอบถามผู้เป็นสามีและตอนนี้เป็นพ่อป้ายแดงนะ
เป็นคุณพ่อป้ายแดงนะฮะบอกว่า
ได้ขับรถมาจากจังหวัดแพร่มากับนางสงกรานภรรยา
ซึ่งท้องแก่นี่แหละครับจนมาถึงเขตอำเภอวังทอง
ภรรยาเกิดเจ็บคันกระทันหันจะคลอดลูก
สามีก็ทำยังไงดี
รีบโทรหาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด

เพราะว่าเขามาต่างพื้นที่ คืออยู่ลำปาง
แต่คราวนี้เดินทางมาพิสุนุโลกแล้วก็เข้าเขตจังหวัดแพร่

ทีนี้ก็ไม่รู้สิโรงพยาบาลใกล้ที่สุดนี้อยู่ที่ไหน

ก็เลยไปจอดในปั๊มน้ำมันปตทชัยน้ำนี่แหละ
เพื่อจะรีบถามทางเด็กปั๊ม
ถามว่าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนนะฮะ

ก็พยายามที่จะขับพาไปโรงพยาบาลวังทอง

คุณสงกรานบอกว่าไม่ไหวแล้วเจ็บท้องคลอดเลยในปั๊มน้ำมันแห่งนี้เลย

จากนั้นเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาล
ก็รีบรุดมายังปั๊มน้ำมันแห่งนี้
มาช่วยเหลือทั้งแม่และลูกได้อย่างปลอดภัยนะครับ